วันนี้เป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมอุ่นไอรักคลายความหนาว

ดังนั้นเราเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ
ในการที่จะไปร่วมชมงานกันได้นะครับ
ตามที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทาน
พระราชานุญาตให้หน่วยราชการในพระองค์
จัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาว

ถึงวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้นะครับ
ที่จัดที่บริเวณพระราณพระราชวังดุสิตและสนามเสือป่า
ซึ่งงานดำเนินการมาแล้ว สี่สิบเอ็ด วันครับ
วันนี้ สิบเก้า มกราคมเป็นวันสุดท้ายของการจัดกิจกรรม ก็เชื่อว่าจะมีประชาชนจำนวนมากสวมใส่ชุดไทย มาสัมผัสบรรยากาศย้อนยุค ความสวยงาม แล้วก็ลิ้มรสอาหารและขนมไทย
และเก็บภาพที่ระลึกกับส่วนจัดแสดงต่าง

ทางศูนย์อำนวยการโครงการจิตอาสาพระราชทาน
เชิญชวนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มกราคมในวันพรุ่งนี้นะครับ
สำหรับยอดรวมผู้เข้าชมงานอุ่นไอรัก
ตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคม๒๕๕๙

มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนแล้วนะครับ